มีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะที่จังหวัดกระบี่เขาบอกว่า
คนร้ายเนี่ยลักทรัพย์ในหมู่บ้านบ่อยมาก
สี่ห้าครั้งแล้วมีเจ้าของบ้านหลังนึง
เธอเป็นผู้หญิงนะคะเธอก็เลยบอกว่ายอมลงทุน
ควักเงินตัวเองหลักหมื่นเลยติดกรงเหล็กล้อมบ้านเอาไว้เลยค่ะ
ช่างก็ไปเร่งติดตั้งประตูกรงเหล็กนะคะความสูงกว่าสองเมตร
บริเวณหน้าบ้านของนางสกุณาโมราสินอายุ สามสิบสาม ปี
ในซอยรมมิตรตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบีกรงเหล็กแบบนี้ค่ะ
คือปิดเอาไว้เลยเพราะว่าคนร้ายเนี่ย
ก่อเหตุลักษัพในหมู่บ้านห้าครั้งแล้วนะคะ
บ้านของตัวคุณสกุณาคนนี้เนี่ยก็เคยถูกคนร้ายขึ้นบ้าน
ลักทรัพย์เหมือนกันยังจับไม่ได้เลยด้วย
เจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยควักเงินสองหมื่นนะ
จ่ายเงินเองยอมเสียตังค์จ้างช่างเปลี่ยนประตูจากประตูไม้

มีระบบล็อกสามชั้นค่ะชั้นแรกเป็นประตูเหล็กหน้าบ้าน
มาเป็นประตูไม้ลูกบิดชั้นสุดท้ายเป็นประตูลูกกรงเหล็กอีกนะคะ
ติดอยู่กับประตูไม้แบบนี้ค่ะสามชั้นเลย
คุณสกุณาบอกว่านี่แหละเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ลงทุน ทำให้อุ่นใจขึ้นมาเยอะ
ลูกสาวสองคนก็จะได้ไปนั่งเล่นหน้าบ้านกันได้แบบสบายใจ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่เข้าไปเก็บหลักฐานแล้ว
ตอนนี้ก็หวังอยู่ว่าตำรวจน่าจะจับตัวคนร้ายได้เร็วๆนี้นะคะ